นี่เก้าอี้ร้านค้าเดี๋ยวเจ๊เห็นก็โดนด่าหรอก

ถ้าอยากจะเหยียบอะไรสูงเหยียบหน้าพี่บอลนุ่น
อ้าวพูดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ก็พูดประชด
เฮ้ยไม่รู้จักเคยเห็นแต่ปลาช่อน

ยืนแบบพระเอกหนังไทยไง ฮะ โอ้โห

นี่ผมผมบอกตรงพี่มีเรื่องกับใครนะ
เขาเอาถั่วเขียวใส่หลอดเป่าพี่ก็ล้มแล้ว

ไอ้นี่ยังไม่เจอกับตัวเองยังไม่รู้
ทำไม ฉันไม่เท่าไหร่หรอกลุงฉันเนี่ย ลุงพี่เป็นไง
ก็ใช่ไง ไอ้นี่ สักนี่เหลือแต่ลูกตา ก็ใช่ดิอักขระทั้งนั้น เฮ้ยโอ้ยน่ากลัว โอ้โหนี่สักเต็มหน้าเลยเหรอ อะเธอ ฝั่งทนนะใคร
ไม่รู้จักลุงฉัน แถววัดเสวกนี่ลุงฉันนี่เดินแบบโอ้ยเสริงสาย จริงดิ เซิงสายด้วย

ลุงกูเมาอ้วกเข้าไปในโต๊ะมัน
โอ้โห
ทองมาตามมาจ่ายเขาสองพันสองอะ
แค่นี้มาคุย นี่ลุงผมนี่อยู่อ่างทอง สักรอบหัวครับ หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง อะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย รู้จัก โห รู้จักไหม สักให้เต็มหัวครับ ไปมีเรื่องครับไปเที่ยวงานรำวงมีเรื่องครับ
วัยรุ่นจิโกแถวนั้น เอาปืนเนี่ยสามแปดยิงที่หัวลุงผมปังปังปังปังหมดหม้อไม่ ออกสักเม็ดว้าว
โอ้ย ไม่ออกจากหม้อ
ตุงอยู่ที่หัวเต็มไปหมดเลย โอ้โหตุงแบบโอ้โห ตุงปูด
ทุย คำมาคุย พวกมึงอะสู้พ่อกูไม่ได้หรอกพ่อกูนี่ไม่เคยไหวใครเว้ย อุ้ย ทำไม

น้ามามุกนี้ผมให้คะแนนสิบ สิบ สิบไปเลยล่ะจ้า
แต่ตอนนี้ต้องพักความฮาไว้ก่อนเพราะเวลาหมดซะแล้วพรุ่งนี้กลับมาฮากันต่อ
แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอคือคำถามสำหรับคุณผู้ชมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
เชื่อผมเถอะ ยังไงชีวิตเนี้ย ผมจะดูแลคุณ ทั้งชีวิต สวย
ผู้ชายในโลกนี้ ไม่มีใคร เอาแล้ว

รักคุณ และจริงใจกับคุณไปเกินกว่าผมแล้ว

แต่งงานกับผม

ผม เชื่อผมเถอะ

คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะมอบให้คุณ

ไม่มี อะไรบอล ลักษณะ

ตอนนี้เขาเรียกโลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู
เขาเรียกอาการของคนกำลังมีความรัก โอ้

ผมจะเปิดให้ทุกคนรู้ว่าผมมีความรัก
นี่จะบอกให้ฟังนะ แฟนฉันเนี่ยฉันเดินแนวผู้หญิงอวบเว้ย อะไรวะ

แล้ววันนี้ทุกคนจะต้องเห็นน้องเขา
เฮ้ย นัดมาที่นี่เหรอ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวจะเอาให้งงกันทั้งร้านเลย

วกน่ารัก มาซื้อเลยครับ มาซื้อเลยครับ อ่า ไม่ได้มาซื้อของค่ะ อ้าวนี่จะมาสายตากแอร์ไม่ได้ไปเลยนะออกไปเลย นี่ก็แปรสัตว์ ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ เฮ้ยไม่ได้ไม่กิน

ทำไมอะ นี่ นี่ ผมไม่ ได้ขายของผมจะบอกให้ทุกคนรู้ นี่นี่ ขายเขาเองไงจะขายของเขาเองไง เออ

ลิ้มแฟนของผม

ทั้งเหม็น หาที่ไหนได้ เกลียด
และนี่คือแทนหัวใจของพี่
โห โหโรแมนติกอะ รับ ไว้ ขอบคุณ ค่ะ

ระเบิด เขามาหวังผอมเหมือนระเบิดเปล่า เออ
นี่ทีแรกผมก็คิดอย่างนั้น
แล้วก็ลองใจอีกนะว่าเอ๊ะเขาหวังสมบัติผมหรือเปล่า อ่า
แต่เปล่าเลยเธอรักผมจริงๆเรา รักกันด้วยใจเอ้ย
พิสูจน์ยังไงอะคะ พี่จะหอมขาหน้าให้ดู

เดี๋ยวให้ลางานวันหนึ่งพาน้องไปกินข้าวไป

อะ เอ้ยไม่พาไปกินหยวกกล้วยเหรอ นะ

บุฟเฟ่มันต้องเดินตักไม่โรแมนติก เอาไงเจ๊
ก็ต้องไปกินเฮ้ยนี่นี่เจ๊เพิ่งเห็นรีวิวเมื่อกี้เอง
ร้านเขาโรแมนติกด้วยนะและที่สำคัญเหมาะกับส้มลิ้มมากๆ
เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารเมนูพิเศษเป็นเมนูจานยักษ์

วันก่อนพาไปกินบิ๊กบะหมี่นี่ก็ชามเขาเข้าไปด้วย
อันนี้บอกได้เลยว่าใหญ่กว่า
เฮ้ย เอาไหมเจง อืม
ปกติเนี่ยจานนึงกินก็ได้แปดคน

เมนูอาหารจานยักษ์มีให้เลือกสามแบบนี้นะเบิร์ต

แล้วเมนูอาหารจานยักษ์สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดอะ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจานยักษ์สามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ข้าวมันไก่จานยักษ์ร้านสีเหลืองโภชนา
เย็นตะโฟต้มยำร้านพิบูลสิบห้าโคตรเครื่อง
ราดหน้าฮ่องกงทะเลร้านแป๊ะราดหน้ามหาชน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา

ตัวยาวเลื้อยมานี่เลย หัวอยู่ฝ่ามือครับ นี่หางอยู่หัวไหล่ หนวดนี่ไปตามนิ้วเลยนะ ครับพี่ เออ โอ้โหอ่าฮะ
เวลานิ้วกระดิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนมังกรมีชีวิต สุดยอด
สักเสร็จปั๊บ ลงจากกุฏิปั๊บเป็นไง
เด็กร้องของเอามีดสปาร์ต้าฟันแพท
ไม่เข้า เหลือแต่หาง